ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

นัด ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าแม่ยิ่งใหญ่ไม่รู้จบ
แม่สามารถทำได้ทุกอย่างแม้จะต้องอับอายเพียงใด
แต่เป้าหมายคือการทำเพื่อลูกแม่ก็เต็มใจทำ

ชื่อนางสิริวัลนามสกุลจำรัดจันทร์อายุหกสิบสองปีจ้ะ
ทุกวันนี้ทำอาชีพค้าขายของมือสองตลาดปัฐวิกรณ์
บ้านหลังนี้อยู่กันสี่คนมีแม่ลูกสาวคนโตชื่อบุ๋ม

มีหลานชื่อแสนดีเป็นลูกของบุ๋ม

คือประสาทเขาช้าจำอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้
บางทีมันก็จะชาไปเลย หยิบอะไรไม่ได้เลยเหมือนไม่มีแล้วข้างเนี้ย

ทุกวันนี้ได้แม่ช่วยคนเดียว
ถ้าไม่ป่วยน่าจะช่วยแม่ได้มากกว่านี้
ไม่ว่าจะกินจะนอนเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบานี่แม่พาไปทั้งนั้นเลยครับ

เพื่อหาเงินให้พี่บุ๋มไปหาหมอ
ก็คือเบาหวานความดันขึ้นก็ต้องไปขายของครับ
แต่ก่อนเนี้ยป้าขายของก็เหลือกับบ้านร้อยสองร้อย
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่

พอชักหน้าไม่ถึงหลังไปกู้มาทีละพันเอามาลงทุนค้าขาย
ทุกวันนี้เป็นหนี้ประมาณหมื่นห้าพันจ้ะ

ช่วงที่บ้านเราลำบากที่สุดเนี่ย
ไฟไม่มีใช้เกือบสิบวัน
เข้าห้องน้ำก็กลัวงูกลัวตะขาบเนี่ย
เพราะบ้านป้ามันเตี้ยแล้วติดดินอย่างนี้
สองคนแม่ลูกก็ตาไม่ดีกัน

คือไอ้แสนเดียวเหือซกเลย
เกินบุ๋มนี่เราก็กลัวเส้นเขาจะแตก
วันที่ไม่มีทางออกไม่มีตังค์
พาลูกไปหาหมอเงินติดตัวก็ไม่มี

ก็ทำทุกอย่างเพื่อจะได้มีค่ารถไปหาหมอ
ป้าก็ยกมือไหว้เขาขอเงินเขา
วินาทีนั้นคิดว่า
เราต้องพาลูกไปหาหมอให้ได้
อายนะมันอายแต่ว่ามันก็ต้องทนเพราะลูกไง
มันก็ต้องสู้คิดอย่างเดียวว่า
เราทำทุกอย่างเพื่อลูกได้

ตั้งแต่จำความได้แม่ก็ไม่เคยปล่อยให้ผมอดครับ
จะมีกินน้อยกินมากก็ต้องมีกินครับ
คือถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีเราครับ

บอลเขาช่วยทุกอย่างลูก บางทีแม่ไม่มีเงิน
ไปรับจ้างเขาทำนู่นล้างห้องน้ำนะ
ล้างรถทำทุกอย่างนะ

เราก็ทำได้ตามที่เรา พอจะทำได้ครับ

ผมก็ เป็นห่วงแม่ กับยาย

ก็เอาของใส่ถุงแล้วก็เดินขาย
ไปทีละยี่สิบยี่สิบบางทีก็ได้แบงค์
เอาไปให้แม่
รักยายกับแม่กับหมา

เขาเป็นเบาหวานและเบาหวานขึ้นตาเขา
ถ้าเกิดป้าตายไปเขาจะอยู่ยังไง

ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เขาหาย

อย่างเดียวว่าเราทำทุกอย่างเพื่อลูกได้

ฉันก็จะพาลูกไปรักษาตามที่หมอนัด
ทุกครั้งเลยแล้วก็ได้ใช้หนี้เขาบ้าง
ครอบครัวของแม่ต้อยจากกรุงเทพมหานครอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ บอมสวัสดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับผมเห็นในภาพชีวิตแม่ต้องเดินไปขอเงินคนอื่น
คือว่าหมอเนี่ยเขานัดให้บุ๋มไปเลเซอร์ตาวันที่ ยี่สิบแปด มกราจ้ะที่โรงพยาบาลจุฬา
แต่มันต้องใช้ค่าเดินทางเป็นหกเจ็ดร้อยเลยซึ่งแม่ไม่มี
ค่ารถไปถึงถึงหมอแล้วไม่ต้องกินนะ
ไปอย่างเดียวก็สามร้อยกว่าแล้วจ้ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลมันอยู่ไกลรถสามสี่ต่อ
บอลก็หาเงินไม่ได้เพราะมันมันปลายเดือนแล้วก็ไม่มีคนจ้าง
แม่ก็ไปขายของก็ไม่ได้เงินเลย
คราวนี้มันหกโมงกว่า แล้วแม่คิดว่าถ้าทุ่มแล้วคนไม่มีอะทั้งหมดเลยเหรอ
แม่ตัดสินใจเดินไหว้เขาเพื่อขอเงินเป็นค่ารถกลับบ้านด้วย
แล้วก็เป็นค่ารถพาลูกไปหาหมอด้วย
แม่ครับผมถามในความรู้สึกวันนั้นหน่อยสิ
รู้สึกยังไงที่ต้องเดินไปขอเงินคนอื่น
ซึ่งแม่บอกว่ามันไม่มีจริง
แม่ก็นึกแล้วนึกอีกว่าแหมทำไปนี่มันอายเขามากเลยนะ
แต่ถ้าเราไม่ทำนะไอ้บุ๋มตาบอดแน่เลย

แต่วันนั้นทุกคนก็เป็นปลายเดือนเขาก็ไม่มีกัน
ก็ได้มายี่สิบบาทมียี่สิบบาทก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
แล้วตอนนี้เขาอาการเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนมองไปแล้วไม่อยากจะอยากย้ายข้างในครับ
จะเป็นฝ้าแล้วก็เส้นดำๆเหมือนแบบเป็นรังนกอะ

แม่ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้รับการรักษา

จ้ะถ้าเขาได้รักษาทำเลเซอร์ตาแล้วเขาก็จะเหมือนเดิม

เกิดจากเป็นเบาหวานเบาหวานขึ้นมากเลยจ้ะ
แล้วก็เส้นตีบในสมองด้วยจ้ะ
เพราะบุ๋มเองนะครับนอกจากจะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย
ก็ยังมีอีกหนึ่งโรคนั่นก็คือเส้นเลือดในสมองตีบ

บุ๋ม แล้วตอนนี้หนูใช้ชีวิตมันเป็นยังไงบ้างอะ
ก็คือเห็นบอกว่าซีกซ้ายเหรอครับ

ขายกันได้แต่ตอนนี้มันเริ่มจะแบบแข็งชาแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มือขวายังใช้การได้
มือขวาได้ตลอดได้ทำทุกอย่างได้หมดค่ะ
แม่ครับแล้วแม่ต้องดูแลน้องยังไงบ้างครับ

สระผมทำที่นอนทำทุกอย่างใส่เสื้อทำอะไรทาแป้งหมด
แล้วตอนนี้บ้านเรามันประกอบสมาชีพอะไรอะครับ
รายได้แม่ได้มาจากอะไรอะครับ
ได้ของแม่เนี่ยได้มาจากการไปขายของ
แต่แต่ก่อนนี้ก็พอขายได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขายไม่ได้เลยอะ

ซาเล้งตามหมู่บ้านคนรวยเขาทิ้งทิ้งมา
แล้วซาเล้งก็ไปเก็บมาแม่ก็ไปซื้อจากซาเล้งอีก
แล้วเราก็ต้องไปเหมาเข้ามาได้มั่งไม่ได้มั่งก็มาเลือกเอา
ขายได้ก็เอาไปขายขายไม่ได้ก็ต้องทิ้ง

บางทีก็สองร้อยสามร้อยแล้วแต่มากแต่น้อยอะจ้ะ
เอาวันที่แม่ขายได้ขายได้วันละประมาณเท่าไห
ก่อนนี้แม่ขายได้นะค่าที่ค่ารถเนี่ยมันต้องเสียอยู่แล้ววันละสี่ร้อยนะ

ก็หักค่ากินก็เหลือ ร้อยสองร้อยกลับบ้านมันก็ยังได้พอกินอดทน
แต่เวลานี้บางทียืมเขากลับบ้าน
ต้อยครับเห็นบอกว่ามีหนี้อีกก้อนหนึ่ง

เกิดจากที่ว่าแม่ไปยืมเขามามาทำทุนซื้อซื้อของขายมาเป็นค่ารถค่าที่มั่งอะไรอย่างนี้
มาเป็นเอามากินบางทีก็บางครั้งก็ไปเป็นค่ารถพาลูกไปหาหมอมันก็เลยสะสมกันมา
แต่ตอนนี้เขาไม่เอาดอกแล้วเอาแต่เงินต้นคืน

เขาก็เห็นว่าฉันทำมาหากินจริง
ฉันไปขายทุกวันไม่ได้หยุดเลยนะกลับมาถึงบ้านสองทุ่มสามทุ่มทุกวันน่ะ
แล้วบอกเคยโดนตัดน้ำตัดไฟเป็นเดือน
โอ้โหโดนตัดนานมากเลย
เห็นบอกว่าวันที่ไฟดับเห็นแม่นั่งพัดให้กับทั้งลูกและหลานนะคะ
นี่เขาร้อนก็เส้นเขาจะแตกเข้าไปอีกนะ
เพราะหมอเขาบอกว่าเขาเครียดไม่ได้นะอย่าให้เขาเครียด
ตัวแม่เองก็ใช่ว่าจะแข็งแรงก็คือมีโรคประจำตัวเหมือนกัน

แต่แม่ก็ภาวนาว่าให้ตายไปเลย

แม่ไม่ได้ไปหาหมอสามปีจริง
ตั้งแต่บุ๋มเป็นแม่ก็ไม่ได้หาหมอเลย
แม่ก็ยอมเสียสละให้บุ๋มมันไปคนหนึ่ง

แต่ถ้าเกิดว่าแม่เกิดล้มไปอีกคนนึง

บุ๋มก็ไปวัดขอเข้าวัดให้ลูกให้แม่กิน
บุ๋มเห็นบอกว่าบุ๋มไม่สบายก็จริงนะ

ที่ไอที่เดินไปได้โดยที่แม่ไม่ต้องเดิน

หรือใช้ทำอะไรให้เดินไปให้หนูเดินโดยที่ไม่ต้องใช้แขน

หนูก็รู้สึกเสียใจว่าทำไมหนูต้องเป็นแบบนี้ด้วย
พอลูกจะเข้าเรียนอนุบาลนะ

เส้นเลือดในสมองเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับโสดประสาทได้
แล้วก็บางทีอั้นอึอั้นฉี่ก็ไม่ได้
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปส่งลูกที่โรงเรียน
ก็เดินร้องไห้มาถามว่าเป็นไร

หนูเดินเดินอึราดมาแม่

เดินร้องไห้มาอายคนที่ร้องไห้เนี่ย

รู้ว่าเขาอืดแต่เขาอั้นไม่ได้
จริงน้องคุยยังพูดจาโต้ตอบเราได้หมดเลยนะครับ

เห็นบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีหลงลืมไปบ้าง
มันเกี่ยวจากเส้นเลือดในสมองเหรอแม่?

แต่หมอบอกว่าเขาจะเหมือนเด็ก

บอลมีกันสองคนพี่น้อง

แล้ววันไหนไม่มีงานก็ไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด
เวลาแม่บอกว่าบอลมีตาตังค์บ้างไหมที่ตัว

ผมไม่มีก็ต้องออกไปหาตามบ้านที่เขาเคยจ้างผมครับ

ถ้ามีก็จะเบิกเงินเข้ามาก่อนครับ

หนูเป็นห่วงอะไรแม่มากที่สุด

แม่แก ไม่กินยาครับ
แกให้พี่บุ๋มเลือกที่จะรักษาพี่บุ๋มครับ

เคยบอกรักเคยบอกห่วงแม่ไหมถามจริงเลย

แล้วมันมีอะไรที่ติดในใจบอลแล้วก็อยากจะบอกกับแม่บอกกับท่านเลยครับ

แต่บอลไม่ไม่พูดบอลไม่กล้าพูด

สาม เอาละหากันชั้นสามใช่ไหมลูก

เห็นเขาไปช่วยเดินขายของเหรอ
เขาก็บอกแม่คุณหนูขอของไปขายเดินขายนะ

ต้อยครับแล้วมาเกมต่อชีวิตในวันนี้

ถ้าถ้าแม่ได้ทุนก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะเอาไปรักษา
เวลาหมอเขานัดมาแม่จะได้มีเงินตรงนี้
เอาไปรักษาเขามีค่ารถไปอะ
แม่ก็จะเอาตรงนี้ไปใช้หนี้เขาด้วย
รักษาลูกด้วย แล้วก็เป็นทุน
ซื้อของขายไปให้พอได้อยู่
ก็เลยต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ

ผมขอให้โชคดีขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดครับ

เราอาจจะวัดค่าความกว้าง
ความสูงของสิ่งต่างได้
แต่เราไม่อาจวัดค่าความรักของคำว่าแม่ได้

กว้างใหญ่กว่าหัวใจดวงเล็ก

คุณผู้ชมได้เห็นความรักของแม่
ผ่านชีวิตเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้แล้ว
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยกันนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ให้ได้ครบทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
และโรยด้วยมะพร้าวดวงอาทิตย์จำนวนสี่สิบถ้วยภายในเวลา สามนาที